ข่าวนี้ครับติดตามกันมายาวโอ้ยนานมากเลย
แล้วก็ทุกช่วงของข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
เผื่อใครยังไม่ได้ดูมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เรื่องของโยคีโยคีปอ และโยคีโรเบิร์ต
ใช่ไหมโอ้โหเขาบอกว่ามีเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องมีคนที่เขาดูคลิปจากในนิวโชว์
แล้วเขาเห็นบางช่วงบางตอนมันเหมือนเป็นภาพที่แบบว่า
หัวหัวของโยคีหายไป
เอ๊ะยังไงไปดูภาพกันเลยดีกว่าครับ

ตอนนี้ทุกคนกลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ก็ขอยกเลิกการออกทุดงครับ
แต่ระหว่างปฏิบัติธรรมที่ธรรมสถานนะครับ
ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกกังวลอะไรอีกแล้ว
นี่ช่วงคลิปนั่นแหละ
เขาบอกว่าไม่เห็นหัวครับ
ดูดีคุณผู้ชมช่วยกันดูใช่ป่ะคะ

พอเดินผ่านต้นไม้แล้วเป็นภาพอีกมุมนี่นี่มุมนี้
เห็นหัวแล้วเออตอนนี้ยังเห็นอยู่นะ

ไปอีกมุมหนึ่งอีกช็อตนึงอะค่ะ
มันแปลกเนอะ ไม่เห็นจริงนะ ครับ
นี่คือตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเขาไปปฏิบัติธรรมอยู่อะเนาะ
ก็แต่งตัวแบบนี้ที่เขาเรียกว่าแต่งตัวแบบโยคีเนี่ยนะ
เอ้าคุณผู้ชมคลิปนี้พอโพสต์ออกไปได้ไม่กี่ชั่วโมง
มีคนมาเข้าชมแล้วเกือบแปดแสนครั้ง

โอ้โหก็แต่ละคนความเห็นแตกต่างกันออกไป
เป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องของมุมกล้อง

ว่ากันไปเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
อ่าแต่ว่าส่วนที่คนเขาเห็นแล้วเนี่ย
เขาก็แสดงความเห็นกันไปมากมายหลากหลาย
ทีมข่าวก็เลยนำไฟล์คลิปต้นฉบับมาตรวจสอบดูนะคะ
ก็คือว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็น

หลังจากที่โยคีโรเบิร์ตที่ใส่ชุดสีกรักเนี่ยนะคะ
ไปถวายสังขทานพร้อมกับแม่และภรรยาที่เดินทางไปเยี่ยม
จากนั้นก็เดินกลับที่พัก
ทีมข่าวเราถ่ายจากด้านหลังนะคะ
ก็คือลองถ่ายดูซิถ่ายจากด้านหลัง
พอเดินไปจนถึงทางเลี้ยวเนี่ย
ช่วงจังหวะที่เลี้ยวเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ต้นฉบับนะเห็นไหม
แต่อันนี้คือต้นฉบับลองดูอีกทีนึงนะ
พอเดินลับตาไปแล้วเลี้ยวขวาไปตามถนนเนี่ยนะคุณผู้ชมนะคะ
ช่วงเนี้ย ไม่เห็นแล้วค่ะ ไม่เห็นเพราะ อะไรอะ นี่นี่นี่นี่ โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้ว

โอ้ใช่ หลังคาทางเดินบังมิดสนิทเลยค่ะ
โอ้แต่มันมุมมันพอดีเลยเนอะ เออจริง

อะก็เห็นหัวปกติเออเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ก็แปลว่าเรื่องนี้เคลียร์นะว่าไม่ใช่เรื่องของความเชื่ออะไร
มันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด
มันมีหลังคาบังสายตาอยู่
ใจคอไม่ค่อยจะดี สบายใจแล้วนะตอนนี้นะ
แต่เรื่องของคดีความเดี๋ยวก็ว่ากันไปติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของเรา
แล้วก็เห็นบอกมีความคืบหน้าอีกใช่ไหมครับ ยังมีอีกหลายประเด็นอย่างเรื่องของ